คุณผู้ชมครับคนเมาเนี่ยนะชอบทำอะไรโดยที่ไม่รู้ตัว
แล้วก็มีความกล้าหารมากกว่าตอนไม่เมานะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งจะไปห้องญาติอยู่ห้องติดกันอยู่ชั้น
ข้างตึกไประเบียงห้องเขา
สุดท้ายพลาดท่าตกลงมา
ไม่รู้ว่าดวงแข็งหรือใจแข็งหรือว่าร่างกายแข็งแรงก็ไม่รู้นะ
ชั้นสามนี่ก็สูงเหมือนกันนะครับ
นี่คืออาคารทั้งหมดก็มีสามชั้นแหละฮะ
คุณผู้ชมนะฮะมันเป็นโครงการเอื้ออาทรเขาแตงอ่อนหมู่หนึ่ง
ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ผู้หญิงคนนี้เขาตกมาอยู่ที่ระเบียงข้างล่าง

ผู้หญิงคนที่เมาเนี่ยคือนางน้ำทิพย์

แต่ว่าลงมาแล้วก็ปีนขึ้นไปพาดท่าร่วงลงมาข้างล่าง

แต่เขาลุกเดินกลับไปนอนที่ห้องเขาหน้าตาเฉยครับ

มีอาการเจ็บปวดก็เลยต้องรีบประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป
ถามญาติที่อยู่ข้างห้องกันชื่อว่านางนิทรา
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะห้องพักของคนเจ็บกับห้องเขาอยู่ติดกันแหละ
ก่อนเกิดเหตุกลางดึกของคืนก่อนเนี่ยคนเจ็บเนี่ยออกไปดื่มสุรามาแล้วกลับมาที่ห้อง
ส่วนเขาเนี่ยออกไปทำงานแต่คนเจ็บเนี่ยพยายามที่จะมาขอของกิน
แล้วก็ปีนระเบียงขึ้นมาในห้องเขานะฮะระหว่างนั้นพลาดท่าร่วงลงไปร่างกระแทกพื้น
นอนร้องโอดโอยสักพักหนึ่งก่อนจะเดินกลับไปที่ห้อง
แล้วก็มีคนไปเจอบาดเจ็บแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
อย่าหาทำนะฮะเมาก็อยู่ห้องเฉยนะฮะอย่าไปปีนห้องใครเขา